ผมเชื่อว่าการที่เราได้เอาเรื่องราวของคนที่ถูกหลอกลวงต้มตุ๋น
ในลักษณะต่างมาเปิดเผยนั้นเนี่ย
มันจะทำให้คนที่คิดจะเชื่อ
ลังเลที่จะร่วมกับเขาเนี่ย

ผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่า
ที่จริงก็ตั้งกาดแล้วนะ

เพราะสถานะของเธอเป็นดีไซเนอร์

มีเงินที่จะส่งลูกไปเรียนต่างประเทศได้

สุดท้ายยังต้องเจอครับ
หมดเงินไปประมาณสามล้านบาท

จนป่านนี้ยังไม่ได้เงินคืน

ตำรวจก็ดูเหมือนว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย

ทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องที่เรากำลังจะพูดจากับผู้หญิงคนนี้
ชื่อธัญรัตน์สิทธิเจริญยศ หรือคุณต่าย
คุณตายอยู่ในสายแล้วนะฮะสวัสดีครับคุณตายครับ

ครับลองเล่าให้ฟังที่เริ่มต้นเนี่ย ไปเกี่ยวเริ่มต้นเนี่ย ไปตกเป็นเหยื่อยังไง
เอ่อคุณสามารถนะคะเจนชัยจิตวนิช
ประธานสมาพันธ์ต่อต้านแชร์ลูกโซ่แห่งประเทศไทยนะคะที่ช่วยเหลือดิฉันและผู้เสียหายมาโดยตลอดค่ะ
และขอกราบขอบคุณนะคะช่องไทยรัฐนะคะที่เปิดโอกาสให้ดิฉันมาพูดถึงภัยของกระบวนการแชร์ลูกโซ่
ครับ มันเริ่มยังไงเริ่มยังไงคุณธัญรัตน์เจอเข้าไปยังไงเริ่มต้นยังไง
คือดิฉันอยากจะบอกว่าเลยนะคะว่าการหลอกลวงเนี่ยถึงแม้คุณอยู่ในบ้านคุณก็สามารถถูกหลอกได้ค่ะ
อย่างดิฉันเป็นตัวอย่างเลยค่ะดิฉันใช้คำว่าเหมือนโจรนะคะที่มาเคาะประตูบ้าน
ฉันใช้คำว่าโจรเลยนะคะเพราะดิฉันอยู่บ้านของดิฉันดีเขาเข้ามาหาที่บ้านมาหลอกลวงดิฉัน
ให้ดิฉันตกหลุมหลุมพางของเขาอะค่ะ ครับ เขามาพูดยังไงเขาพูดทีเดียวยอมยอมเขาเลยเหรอ
ไม่ค่ะไม่ค่ะมาหลายครั้งมากค่ะและเขามีวิธีการที่แยบยนต์มากซึ่งขนาดเราระวังตัว
เราก็สามารถถูกหลอกได้เพราะเขามีดึงเราเข้าในกลุ่มเราเห็นคนลงเยอะมาก
มีผู้หลักผู้ใหญ่ มีทุกระดับชั้นดีกว่าที่เป็นผู้นำนะคะ ค่ะ แล้ว วันหนึ่งนะคะ อืม อืม
เราก็ตัดสินใจลงโดยที่ไม่เต็มใจเท่าไหร่ด้วยนะคะ แต่ด้วยความสามารถของโจรพวกนี้แหละค่ะ
เขามีความรู้ความสามารถที่ทำให้เราเนี่ยตกหลุมที่จะลงทุนกับเขาได้ค่ะ
ยิ่งเราระวังตัวเนี่ยเขาก็ยิ่งเอาชนะอย่างนั้นเหรอ
เขากรองมาแล้วค่ะ เขากรองมาแล้วค่ะคุณสุภาพเขามาหาแต่ละคนเขากรองมาแล้วค่ะ
ครับ ว่าไปหาใครจะได้เท่าไหร่มาหาดิฉันได้ประมาณเท่าไหร่และ ดิฉันให้ความสำคัญกับอะไร ค่ะ อืมอืม ครับ
อย่างตัวดิฉันเองดิฉันให้ความสำคัญกับลูกเขาก็เอาโปรท่องเที่ยวให้เป็นรางวัลพิเศษขึ้นมา
ดิฉันถึงได้สูญเสียเงินถึงขนาดเกือบสามล้านบาทค่ะ ในระยะเวลาแค่หนึ่งเดือนนะคะ
ครับ ตอนแรกเนี่ย ลงลงลงไปครั้งละเท่าไหร่ยังไงมัน
พอหลังจากที่เราลงปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีทั้งโทรศัพท์มีทั้งไลน์ส่วนตัวและมีดิฉันใช้คำว่าหน้าม้าดีกว่า
เขาก็จะบอกว่าต้องลงเท่านี้จะได้แบบนี้ได้เงินแบบนี้ได้ท่องเที่ยวตรงนี้
ฉันให้คุณเลยสี่ใบเลยไปเที่ยวเที่ยวมันดีฟค่ะ
ฉันก็ถือว่าจะวันเกิดลูก

เพราะเอิญที่ดิฉันเองเนี่ย
ก็อยากจะบอกประชาชนนะคะให้รู้เลยว่า

มันเป็นอะไรที่มันกลับตรงกันข้ามค่ะ
อืม อืม ใช่ค่ะ

ผลตอบแทนที่เขาเอามาล่อเราเนี่ย
สมมุติลงไปลงไปแสนแปดเนี่ย
ผลตอบแทนที่เขามาบอกว่า

อ่าของดิฉันเองเนี่ยค่ะอ่า

แต่ได้วันละหนึ่งเปอร์เซ็นต์เดือนละสามสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ เดือนละ
ใช่ค่ะ

ลงก้อนแรกชิมลางก่อน
แล้วพอสิ้นเดือนไปเบิกเงินดูซิได้หรือไม่ได้

แต่มันเบิกไม่ได้ค่ะตัวเลขมันน้อย
เขาก็เลยบอกว่ามันต้องลงเพิ่มอีกค่ะ
ถึงจะได้เบิกได้เดือนหนึ่งรวมกันแล้วค่อยเบิกค่ะ
นี่แหละค่ะวิธีการที่แยบยนต์ที่เราคาดไม่ถึง

แล้วไม่ถามคนที่อยู่ในกลุ่มไลน์
หรือว่าเขาเขาเบิกได้จริงไหมเรา
มันมีเขาเปิดกลุ่มไลน์กันใช่ไหมฮะ
แล้วแล้วคน อื่นๆเขาได้ไหมครับ ใช่ค่ะ

อืม

ค่ะ ตัวเลขมันล่อใจค่ะได้แต่ตัวเลขแล้วเราก็เชื่อนะคะ
ไปใส่เข้าไปก้อนแรกเนี่ย

เกือบสามล้านบาทในในรอบหนึ่งเดือน
ของดิฉันเองนะคะสิบหกครั้งนะคะโอนไปค่ะ ครับ แล้ว

ยะที่ครั้งที่หนึ่งถึงครั้งที่สิบหกเนี่ย

เพราะระยะเวลาแค่เดือนเดียวค่ะ

ค่ะ มันติดหายไปเลยค่ะ

ที่รู้ว่าถูกหลอกแล้วเนี่ย

หลังจากที่เราลงครบสิบหกครั้งแล้วเนี่ยค่ะ
เราก็ติดต่อคนที่มาชวนเนี่ยค่ะ
กระบวนการเนี่ยคนชื่ออ้อที่อยู่ชนบุรีนี่แหละค่ะ
บอกว่าเนี่ยฉันจะเบิกเงินแล้วนะ
ทำยังไงเขาก็เริ่มจะไม่ค่อยคุยกับเราเท่าไหร่

โพสต์ในไลน์กลุ่มว่าระบบมีปัญหา

แต่เขาก็ยังหลอกเราต่อนะ
อีกสองตัวจะเอาเหรียญมาให้พี่รู้แล้วกระบวนการนี้มันเป็นเหมือน
แชร์แน่นอน พี่ก็เลยแจ้งความ ค่ะ อ๋อ ตอนที่เขาเริ่มมาชักชวนเราเนี่ย
ตอนนั้นเนี่ยยังไงเขาเขาเขาติดต่อเราถี่ไหม โอ้โห ทั้งวันทั้ง
คืนอะทั้งไลน์ทั้งมือถือคุยถึงตีสองนะคะเพราะเขารับเงินเยอะ
มากค่ะนับเงินถึงตีสองก็ยังนับเงินอยู่เพราะชาวบ้านอย่า
ลืมนะคะเขาจ่ายเงินสดไปเยอะมากค่ะที่ไม่ได้แจ้งความ
สารมากค่ะอืมอืมค่ะคือที่ผมผมคิดว่าน่ากลัวก็คือ
ว่ารายของคุณธัญรัฐเนี่ยระวังตัวแล้วตอนแรกก็ไม่เชื่อ
แต่ตอนหลังเนี่ยจะโดยอะไรก็ตามแต่สุดท้ายก็เชื่อแล้ว
สุดท้ายโอนเข้าไปถึงตั้งสิบหกครั้ง

คนที่ระมัดระวังตัวอย่างดีแล้วเนี่ยก็
ก็ยังไม่รอดเหรอคุณธัญรัตน์
ค่ะดิฉันเนี่ยอยากจะบอกเลยนะคะว่า

หลงที่ไปลงทุนกับกระบวนการแชร์ลูกโซ่แบบนี้

ปวดทุกข์ทรมานใจอย่างแสนสาหัสทีเดียวเลย
เพราะเขาไม่ได้โดนแค่คนเดียวนะคะ

เขาโดนกันทั้งครอบครัวค่ะ

สงสัยไหมคะว่าทำไมถึงโดนกันทั้งครอบครัว

เขาโดนกันตั้งแต่พ่อแม่พี่น้องรวมถึงญาติ

ค่ะมีบางรายทำแบบนั้นค่ะยังไม่พอนะคะลามไปถึงเพื่อนอีกค่ะผลกระ

ของคุณธัญรัฐนี่เห็นว่าลูกต้องต้อง
ต้องหยุดเรียนหนังสือกลับมาเลยฮะ
ของของของดิฉันเองนะคะเป็นอะไรที่มันก็
เจ็บปวดทุกข์ทรมานมากแหละเพราะว่า

ทั้งชีวิตยังไม่มีเงินเก็บถึงสามล้านบาทเลยค่ะ
แล้วในการที่ของดิฉันลงไปเนี่ย

เป็นเงินที่กู้เข้ามาอีกล้านห้า

ก็ไม่ทราบ ไม่ทราบค่ะ

ถึงณวันนี้แล้วดิฉันก็คิดว่า

มันเจ็บปวดทุกข์ทรมานใจอย่างแสนสาหัสนะคะ

เรามีความรู้สึกเราเหมือนตายทั้งเป็น

เคยได้ยินคำว่าตายทั้งเป็นไหมคะมันเป็น

แล้วพอรู้ตัวว่าถูกหลอกแน่แล้วเนี่ย
ไปพึ่งพาไปแจ้งความ

ดิฉันอยากจะบอกเลยนะคะว่า
ผู้ที่เกี่ยวข้องหรือเบื้องต้นเนี่ยนะคะ

ต้องกลับมาแจ้งในพื้นที่นะคะ

ก็ไปแจ้งก็เหมือนกับว่า

กระบวนการแชร์ลูกโซ่อะไรอย่างนี้เท่าไหร่นะคะ
กระบวนการแบบนี้เหรียญอะไรพวกนี้
เขายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเหรียญมันคืออะไร

เขาก็แจ้งเป็นแบบช่อกงธรรมดา

รายการโอนสิบหกครั้งชัดเจนมีทุกอย่าง

เดี๋ยวเรียกมาเคลียร์ที่นะเดี๋ยวเขาคงมาจ่ายให้หมดน่ะ
เอาข้อจริง เขาไม่เรียกเอกสารอะไรดิฉันเลย
ส่งไปอายการก็คงจะอ่อนนะคะ
อายการสั่งไม่ฟ้องตอนนี้ก็เรื่องอยู่ที่ผู้ว่านะคะ
ก็ยังค้างอยู่ตอนนี้เข้าเดือนที่แปดแล้วค่ะ
แล้วขนาดนี้นะคะก็หลังจากออกข่าวไปนะคะ
ในข้อหาร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการช่อกงประชาชน
จับได้ทั้งหมดนะคะแต่ของฉันก็ยังอยู่เฉยนะคะ
ฉันนึงบอกว่าคนนี้เขาแบบ
เขาเป็นอะไรที่แบบเขากว้างขวางจริงตามที่เขาพูดนะคะ
กฎหมายทำอะไรไม่ได้เขาเคลียร์ไว้หมดแล้ว

ความหวังที่คิดว่าจะได้เงินคืนมาบ้าง
ตอนนี้อยู่ตรงไหนครับ

เขาบอกว่าถึงแม้กระบวนการนี้ถูกจับนะคะเขาปิดหน้าปิดตานะคะ
ฉันเองอยากถามว่าผู้เสียหายเปิดหน้าออกมาสู้ขนาดนี้แล้ว
หน่วยงานที่รับผิดชอบทำไมไม่ออกมาช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนเนี่ยที่ถูกหลอกเนี่ย
มันไม่ใช่ธรรมดานะคะกระบวนการแชร์ลูกโซ่

คนไทยต้มคนไทยคนไทยหลอกคนไทย ครับ

เอาละครับก็ให้ความหวัง ว่าวันหนึ่งอาจจะได้เงินคืนมาบ้างนะคุณธัญ
ขอบคุณ มากครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากค่ะคุณสุภาพ

ผม ติดใจตรงที่ว่าเรื่องนี้คุณมิ้นคุณก๊อฟ
เธอบอกว่าเธอระวังตัวแล้วนะที่อ่านเนี่ย
ไปครั้งแรกไม่เชื่อต้องไปครั้งที่สองครั้งที่สาม
แล้วคนยิ่งฉลาดเขายิ่งเอาเรื่องที่ฉลาดกว่า
มาทำให้ตายใจ มาทำให้ตาย

ส่วนหนึ่งมินว่ามันคือจิตวิทยาด้วย

ล้วนเลยในการที่จะเข้าถึงจิตคนและทำให้เขาหลงเชื่อ

โอนเงินคนซึ่งเป็นดีไซเนอร์นะ

เขาไม่ใช่โทษไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดาที่ไม่รู้เรื่องนะ

แล้วเวลาเข้าไปรวมกลุ่มในในไลน์กลุ่มแล้วเนี่ย

คนนั้นได้เท่านั้นคนนี้ได้เท่านี้
อะไรต่ออะไรเนี่ย เยอะแยะ

ผมคิดว่าคนที่ฟังอยู่ต้องใจแข็งกว่านี้นะ

ครับ ก็อย่างที่คุณสุภาพบอกคือพอเป็นเรื่องของการลงทุน
เรื่องของเงินที่บางทีเรายังไม่เห็น

ที่ผู้เสียหายพูดมันเงินทั้งชีวิตนะฮะที่เก็บมาแล้วก็ไปกู้มาอีก
นี้แล้วก็หวังว่ากระบวนการยุติธรรมจะสาวไส้

แล้วก็จะได้ไม่มีความเสียหายเกิดขึ้นอีก